ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดัง

ร้านนี้นะเขาว่ากันว่าใครไปพยาวต้องไปพิสูจน์ความอร่อย
เป็นร้านเก่าแก่นะคะที่สร้างชื่อเสียงมามากมายทีเดียว
เฉพาะกุ๊กที่ร้านนี้เขาไปด่งดังหลายร้านมาแล้ว
นายอุเทนวงชัยหรือเฮียเหม่งค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนร้านนี้เปิดมาปีนึง
ก็ไม่นานนะแต่ว่าเด็ดมากเลยเพราะว่ามีรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เข้มข้นกลมกล่อมค่ะ
เรื่องของน้ำซุปเนี่ยก็ต้องเคี่ยวน้ำซุปกระดูกกว่าครึ่งข้อนวันทีเดียว
ทำให้น้ำซุปนี้เข้มเข้าถึงรสชาตินะคะ
รวมไปถึงเนื้อก็เปื่อยนุ่มลิ้นแบบใช้วิธีดั้งเดิมในการต้มนะคะ
ส่วนลูกชิ้นเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญในก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ

เขาคัดเนื้อสดใหม่ทำจากเนื้อชั้นดีเลย
พอปรุงรสเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เสิร์ฟแบบนี้แหละ

นักชิมหลายคนบอกโอ้โหถูกปากถูกอกถูกใจมาก

ราคาก็ไม่แพงห้าสิบบาทเท่านั้นอ๋อเหรอใช่แต่ก็ต้องเอาใจคนที่

หมูอย่างไก่ให้ให้ทานกันด้วย ข้าวก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ เอาให้ดูแบบนี้แล้วก็ต้องบอกพิกัดหน่อยละว่าอยู่ ที่ไหน ไปกันได้ค่ะอยู่ริมกว้านพะเยาตรงข้ามวัดกลางน้ำวัดติโลกอารามจังหวัด พะเยานะ อ๋ อ มีหลายเมนู อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ
ใครคุ้นเคยแถวนั้นก็แวะเวียนไปได้

ใช่หรือว่าโทรศัพท์สอบถามกันได้ค่ะ
ร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวัน
นี่ดูซะก่อนนะร้านเขาก็จัดเตรียมเอาไว้ให้
มีด้านหน้าด้านในพื้นที่อะไรสะดวกสบาย

เห็นไหมที่เป็นหม้อไฟควรจะสั่งมา
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือที่เป็นลวกจิ้ม ลวกรวมรวม
มาเพราะว่าเวลาไปทานคุณควรจะไปสัก สามสี่ คน แบ่งกันทานคนละชิ้น สอง ชิ้น โอ้โห มันได้อรรถรสนะ นึกว่าไป สามสี่ คนทานคนเดียว แหม สั่งอย่างอื่นไงคะคุณเมนูเขามีหลากหลาย แล้วที่เหลือก็จะทำอะไรล่ะน้องใบตอง เขามีนี่ข้าวแกงกะหรี่
สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อไปกันด้วยกันหมดเลย สุดยอดร้านนี้มันครบเครื่องจริง ๆ เลยนะ